คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูคลิปนี้ค่ะในเพจเฮียขับรถนำมาแชร์เอาไว้นะคะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่ามาดูผลของการเบิ้ลครับ
คือมีผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ทุกซอย
ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวไปดักรอแล้วแจ้งตำรวจค่ะ
อ่าผมขอโทษนะ ไม่ไม่รอตำรวจก่อนรอตำรวจก่อน ผมขอโทษนะครับ คือผม ผมขอโทษนะครับ นี่ก่อนรถไป เดี๋ยวรอตำรวจก่อนไม่มีอะไร โอ้โห นี่ค่ะคุณผู้ชมคือชาวบ้านเขาช่วยกันล้อมจับผู้ชาย

ไปดักรอไปล้อมกันเอาไว้แบบนี้แล้วก็ไปตำหนิวัยรุ่นคนนี้นะคะนี่ค่ะแล้วมันก็มีการ

รถแต่ง แล้วก็

ไปค่ะ ก็ขี่เข้ามา

นี่มันดังมาก ดังโอ้โห ดังขนาดไหนอะ

แต่งดัง แล้วก็ คนในซอยตื่นไหมตื่น

นี่ก็มีการเบิ้ลอีกมีการเบิ้ลเสียง

เมา ทานมาบ้า

มาบ้าง ทีมข่าวของ